โอ้ไรตัวนี่นะ แล่ตีดงมันตัวได้แล่ โอ้ยน้อย
มีการโจ้นั่นเลย
เนี่ยมันต้อนปลาใช่ไหมต้อน ปลา มันไล่เออ
โอ้ สี่ไอ้ยา น่าดูจังเลย โอ้ไล่ตัวเว้ยไล่ตัวเว้ย เฮ้ยไว้ทอดด้วยนะ เดี๋ยวให้มันจับเลย